พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานเรือเวชภาหะแก่สภากาชาติไทย
เพื่อใช้เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่รักษาพยาบาลราษฎรตามลำน้ำนะคะ
โดยที่ไม่ได้คิดมูลค่าใดเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ
นอกจากนี้เรือพระราชทานลำนี้ก็ยังเป็นโครงการตามพระราชดำริด้านการแพทย์และสาธารณสุขในระยะแรกด้วย
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานพร้อมๆกันค่ะ
นานกว่า หกสิบ ปีแล้วที่เรือยนต์หลวง

มหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานนามว่าเวชภา
ออกเดินทางไปรักษาพยาบาลแก่ราษฎร
นับตั้งแต่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ต่อเรือขึ้น

และพระราชทานแก่สภากาชาติไทย
เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพัน
การที่จะให้แพทย์พยาบาลไปดูแลรักษาประชาชน
ตามแม่น้ำลำคลอง ก็ลำบาก
ก็ได้เรือพระราชทานลำนี้เนี่ยที่พระองค์ท่าน
ทรงมีพระวิสัยทัศน์อันยาวที่มองเห็น
แล้วก็พระราชทานเรือลำนี้เพื่อไป ดูแลรักษาพยาบาล

เรือพระราชทานเวชภาหน่วยรักษาพยาบาลทางน้ำลำเดียวในโลก
ยังคงปฏิบัติภารกิจตามพระราชดำริเช่นเดิมทุกปี
แม้การแพทย์และสาธารณสุขจะเจริญก้าวหน้าขึ้น
จนถึงปัจจุบันออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครั้ง
ราษฎรบ้านเรือนริมน้ำ สิบเก้า จังหวัด
ที่เป็นหนักก็ที่เจออาจจะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูง

เพราะเนื่องจากว่าออกจากบ้านไปไม่ได้
หรือว่าการเดินทางคมนาคมไม่สะดวกนะครับ

นะครับ ก็ได้มีโอกาสไปช่วยวินิจฉัยโรคพวกนี้
ก็ทำการส่งต่อไปยังสถานพยาบาลใกล้เคียง
ครับ ระยะแรกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
ได้บริการตรวจรักษาโรคผ่าตัดด้านธนกรรม
รวมถึงทำแผลฉีดยาและจ่ายยา
ในเรือเวชภานทุกขั้นตอน
ต่อมาเมื่อราศดรไปรับบริการจำนวนมากขึ้น
จึงย้ายหน่วยแพทย์ขึ้นมาตรวจรักษาบนบก
โดยอาศัยสาลาและท่าน้ำวัด

ต่างยังคงลำเลียงลงทางเรือเวชภา
โดยจัดยาตามคำสั่งของแพทย์
และจ่ายยาแก่ผู้ป่วยภายในเรือ

จะป่วยจนไปรับยาจากแพทย์ไม่ได้

จะส่งเจ้าหน้าที่นำซองยาไปส่งให้ถึงมือ

ก็จะแตกต่างจากสถานีกาชาติอื่นนะคะ
ตรงที่ว่าครั้งนี้เราได้มาออกหน่วย
คือมามีการจ่ายยาในเรือ
นะคะอ่าแล้วก็เภสัชกรก็จะเป็นผู้อธิบาย

ท่านได้ทรงแบบว่าห่วงใยประชาชนชาวไทย

เพราะว่า ระบบสาธารณ
สาธารณสุขอะค่ะก็คือยังเข้าถึงได้ลำบาก
เรือพระราชทานเวชภาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ให้ชาวบ้านรู้สึกว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า

เมื่อใช้ยารักษาอาการป่วยจนหมดแล้ว
หลายคนจึงขอเก็บซองยาไว้
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิ
คุณ ท่านมีความเมต

ไปทุกที่ทุกทางที่ไม่น่าจะไป
แต่ท่านก็ไป ท่านเป็น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่คนรักมาก

ไม่มีพ่อแม่ที่ไหนที่จะดีเหมือนในหลวงและพระราชินีอีกแล้ว
ไม่มีจริงๆค่ะโลกนี้จะมีอีกไหม
ในวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตไปแล้วแต่เรือพระราชทานเวชภา
ยังคงออกหน่วยรักษาชาวบ้านอย่างต่อเนื่องพร้อมกับบุคลากรทางการแพทย์
รวมถึงเจ้าหน้าที่สภากาชาติไทยและเจ้าหน้าที่เรือยนต์หลวง
ซึ่งยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดีต่อไป
เพื่อสารต่อพระราชปณิธานด้านการแพทย์และสาธารณสุขของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
วันทินีศรีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน